ดูความคืบหน้าตำรวจปอทเอาหมายจับไปจับกลุ่มผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
คนเน็ตไอดอลทั้งนาราเคปกะเทยมัมดิวแล้วก็หนุ่มรัฐนะครับ
ก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญาสามรายอย่างที่บอกไปทั้งสามคนนี้
ก็ถูกจับได้ในวันนี้นะข้อหามร่วมการผลิตแล้วก็เผยแพร่สื่อโฆษณา
ที่มีลักษณะเข้าข่ายเป็นการดูหมินสถาบันผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ก็เป็นภาพที่เขาทำโปรโมชั่นขายของของแอปสีส้มแอปหนึ่งนั่นแหละ
คุณผู้ชมได้ทราบข่าวไปแล้วแล้วก็เหมือนไปโพสต์ท่าต่าง
เรียนแบบอะไรแบบนี้นะฮะหลังจากที่สอบสวนนานกว่าสี่ชั่วโมงครับนะฮะ
ทางด้านของนามรากับมัมดิวให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจโดยมาตามหมายเรียก
แล้วก็การจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจปอทและอยากอธิบายว่า
สิ่งที่ทำไปเนี่ยถ้ากระทำผิดนะฮะเป็นการกระทำผิดก็ยอมรับว่าผิดพลาดไป
แล้วก็ต้องเอาสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมาเป็นบทเรียนในชีวิตด้วยครับ
พนักงานสอบสวนก็มีการยื่นคำร้องขอฝากขังผ่าน video conference กับทางด้านของศาลอาญารัชดา
ซึ่งสารก็รับฝากขังแล้วทนายความก็มีการยื่นหลักทรัพย์
ปล่อยตัวชั่วคราวให้ปล่อยตัวไปนะฮะวงเงินคนละเก้าหมื่นบาท
และมีเงื่อนไขต้องรายงานตัวต่อสาร ทุกสามสิบวัน
หลังสัมภาษณ์เสร็จทุกคนก็ออกจากพื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ